เรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะถึงแม้เรายังไม่มีความชัดเจน
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแต่ก็มีความเคลื่อนไหวมาทุกวันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมไปดูกันนะคะสำหรับเรื่องของนักศึกษาคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยสงขลานครินที่เขามีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อถอดถอนกกตนะคะ
ซึ่งเนี่ยค่ะเขาตั้งเป้าเอาไว้ที่หนึ่งล้านรายชื่อเนี่ยเขียนติดป้ายชัดเจนเลย

เขาบอกว่าจะเอารายชื่อนี้ไปรวบรวมกับเพจเฟซบุ๊กคนรุ่นใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมมอศ.
มีเพื่อนนักศึกษาจากคณะต่างทยอยมาลงชื่อกันตลอดทั้งวันนะคะ
สภานิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธก็ออกแถลงการเหมือนกัน
เรียกร้องให้กรกตเปิดเผยคะแนนดิบของแต่ละเขตแต่ละหน่วย
ชี้แจงข้อเท็จจริงถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้รับทราบ
แสดงความรับผิดชอบตามข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้คงไว้ซึ่งความสุจริตและเที่ยงธรรม
ทีนี้มีกระแสข่าวออกมาว่ากกตพิจารณาเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมือง
ก็คือเรื่องใบเหลืองใบแดงใบส้มใน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เขต
เขาบอกว่าข่าวนี้ได้รับการปฏิเสธแล้วค่ะว่าไม่จริงช่วงนี้ต้องเสพข่าวแบบระวังนิดนึงนะ
ต้องหาข้อมูลหนักเพราะข่าวปลอมเยอะมากค่ะ
กตเขาบอกว่าคำร้องคัดค้านการเลือกตั้ง สองร้อยหกสิบสี่ เรื่องเนี่ยยังอยู่ระหว่างการสืบสวนไต่สวนอยู่เลย
ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรกต.
ด้านประธานกรกตนายอิทธิพรบุญประคองก็บอกว่ายังไม่ได้มีการสั่งเลือกตั้งใหม่เลยนะ
ไม่ว่าจะหน่วยไหนเขตไหนก็ตาม ตอนนี้เร่งพิจารณาในหลายๆเคสอยู่ค่ะ
ส่วนกระแสสังคมที่มีการวิพากษ์วิจารณ์การนับคะแนนและการจัดการเลือกตั้งของกกต.

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็ตอบคำถามด้วยสีหน้าค่อนข้างเคร่งขรึมล่ะ
บอกว่าอยากให้สังคมรับฟังกกตชี้แจงข้อเท็จจริงบ้างอ้าวฟังกันหน่อยค่ะ เรื่องกกตเขาชี้แจงอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่กกตชี้แจงเขาฟังกกตเขาบ้าง นะ กระบวนการมันอยู่ตรงไหนล่ะ ทุกอย่างผมเคยบอกไว้แล้วการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการทำงานต้องเข้าใจระบบระเบียบราชการเข้าใจในกระบวนการธรรมเขาบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรเขามี
หน้าที่อย่างไรขั้นตอนตรงไหนคุณจะเสนออะไรก็เสนอไป
แต่ขั้นตอนในการพินาเป็นเรื่องของศาลไม่ใช่เหรอนะอย่าให้มันวุ่นวายมากกว่านี้เลย

ไม่รู้พอแล้วไม่เอาไม่เอาแม่แม่คุณก็รู้อยู่แล้วนี่

รู้อยู่แล้วทั้งหมด

ทีนี้ทางด้านฝั่งพรรคเพื่อไทยและอนาคตใหม่นะคะก็เรียกร้องเหมือนกันว่าอยากให้กกตเปิดเผยผลคะแนนแต่ละหน่วย
ที่กรกตเปิดเผยมาในเว็บเนี่ยเป็นเขตแต่เขาอยากได้แต่ละหน่วยเลือกตั้งเลย
จะได้พิสูจน์กันไปเลยว่าตัวเลขที่แถลงออกมามันถูกต้องหรือเปล่า
และขอให้เปิดเผยวิธีการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อที่ถูกต้องด้วย
เพราะมีกระแสข่าวมาว่ามันอาจจะคำนวณกันผิดพลาดอาจจะคำนวณไม่ถูกต้อง
จัดสรรที่นั่งสอสอให้พักเล็กเยอะ
ซึ่งอาจจะส่งผลถึงการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลคือเอาว่าชี้แจงให้ละเอียดทุกเม็ดอะค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการตั้งรัฐบาลนะคะก็มีการหารือกันอย่างไม่เป็นทางการแล้ว
ระหว่างนายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพักชาติพัฒนา
แล้วก็กรรมการบริหารพักที่บ้านพักย่านราชวิถี
บอกว่าพอใจกับภาพรวมการเลือกตั้งที่ผ่านมาแม้จะยอมรับว่าต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้
เพราะมันเป็นการเลือกตั้งที่วิเคราะห์ยากกติกาทุกอย่างก็ใหม่หมด
นายสุวัสดิ์ปฏิเสธกระแสข่าวที่ระบุว่าหารือจับขั้วรัฐบาลกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ
ก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยนะคะ
เขาบอกว่าแค่ไปเจอกันโดยบังเอิญระหว่างที่นายสุเทพไปกินข้าวเท่านั้นเอง
ส่วนทางด้านของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

ขึ้นรถแห่รอบตลาดทัพไซอำเภอโป่งน้ำร้อน
ขอบคุณประชาชนที่เลือกผู้สมัครของพักมาเป็นสอสอ
ยกจังหวัดทั้งสามเขตเลือกตั้ง
ยืนยันนะคะว่าจะทำตามสัญญาที่เคยหาเสียงเอาไว้
นั่นก็คือการร่วมมือกับหกภาคการเมืองที่มีแนวทางเดียวกัน
ที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจคอสช.
อยากให้ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถทัดทานเสียงของสมาชิกวุฒิสภาได้หรือเปล่า
ปิดสวิตช์ได้จริงไหมและถ้าหากเอาสวมาเลือกนายก
พรรคอนาคตใหม่ก็พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพค่ะ
ปิดท้ายกันที่นายพิสิทธเวชาชีวะกันหน่อยนะคะ
อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ตอนนี้ยังคาดเดาคาดการณ์ถึงผลการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เลย
กว่าจะมีการรับรองสอสออย่างเป็นทางการซะก่อน
เพราะหลายพื้นที่อาจจะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ช่วงชิงการนำพาประเทศ
ทำให้หลายอย่างน่าเป็นห่วงว่าจะสามารถนำพาประเทศ
สู่ความเจริญรุ่งเรืองและสงบเรียบร้อยได้จริงหรือเปล่า